ของหญิงชาวสวิสเตอร์แลนด์นะครับที่ไปเสียชีวิตในน้ำตกนะฮะ
ที่จังหวัดภูเก็ตนั้นตำรวจก็ทำงานเร็วแล้วก็ไวสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เมื่อวานนี้
ก็เป็นชาวภูเก็ตซึ่งเขาสารภาพเขาเนี่ยต้องการจะไปหากล้วยด่างในป่า
แล้วไปเจอผู้หญิงคนนี้ไปเล่นน้ำตกคนเดียวเห็นแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศต้องการจะข่มขืนชิงทรัพย
แต่ผู้หญิงเขาขัดขืนก็เลยเอาแขนลัดคอเขาจนตายแล้วก็ปล่อยศพให้จมน้ำเสียชีวิตแบบนั้น
ถามว่าทำไมกางเกงถอดออกแบบนี้เขาบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะข่มขืน
สุดท้ายเปลี่ยนใจก็เลยกลับออกมาแต่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้มีการข่มขืนผู้เสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดด้วยนะครับ
ผู้เสียชีวิตนั้นเราก็ทราบแล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ไปเจอกลายเป็นศพอยู่ที่น้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตำรวจเขาก็ตั้งชุดปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำงานกันแป๊บเดียว
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ก็เป็นชาวภูเก็ต
ชื่อบังหลีหรือว่านายธีรวัตรอายุยี่สิบเจ็ดปี
จริงแล้วเขาโดนจับในบ้านพักซึ่งบ้านพักเองก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเลย
ตำรวจเขาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ต้องบอกว่าตอนนี้ในภูเก็ตคนน้อย
เห็นภาพนักท่องเที่ยวไม่กี่คนหรอก
แล้วใครผ่านไปผ่านมาผ่านกล้องมันก็ไม่กี่คนแล้วก็ไปเห็นนี่แหละ

บังหลีขี่รถจักรยานยนต์อยู่คนเดียวทางเข้าน้ำตก
แล้วก็เห็นทะเบียนรถตำรวจก็แกะรอยได้ไม่ยาก
สุดท้ายก็ตามไปจับกลุ่มได้ที่บ้านของเขา
ซึ่งห่างจากน้ำตกไม่เท่าไหร่นักนะฮะ
จับมาปั๊บสอบปากคำเค้นไปเค้นมา
สุดท้ายเขาเป็นคนไทยนะครับคุณผู้ชมเขาก็รับสารภาพเขาเนี่ยขี่รถไป
ไปหากล้วยด่างบนเขาใกล้กับจุดเกิดเหตุนะฮะแล้วเขาไปคนเดียว
ระหว่างที่เข้าไปไปเจอหญิงชาวต่างชาติไปนั่งเล่นน้ำตกนั่งอยู่โขดหิน
แต่ก็เกิดการต่อสู้ขัดขืนกันก็เลยเอาแขนเนี่ย
รัดคอเขาจนหมดสติแล้วก็ให้เขาจมน้ำเสียชีวิต
แล้วคำถามคือทำไมที่ศพมีการถอดกางเกง
บอกว่าตอนแรกเขาจะถอดออกเพื่อหวังจะข่มขืน
แต่ทำไปทำมาเขาบอกเขาเปลี่ยนใจก็เลยทิ้งศพเอาไว้ในน้ำแบบนั้น
คุณผู้ชมครับนะฮะผู้ต้องหาเขาเนี่ยนะบังหลีเนี่ยเพิ่งตกงานนะฮะ
แล้วเขาคิดว่าเขาคงจะได้เงินจากการที่จะไปป้นผู้หญิงคนนี้
หวังจะชิงทรัพย์และข่มขืนแต่สุดท้ายได้เงินไปเพียงสามร้อยบาท
ด้วยความโมโหที่ได้เงินน้อยก็เลยเครื่องรองเท้า
ทิ้งไว้ใกล้กับศพด้วยความโมโห
แต่มันก็กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเหมือนกันนะฮะ
ตำรวจก็เอาไปตรวจสารเสพติดในร่างกายของผู้ต้องหาด้วย

เพราะว่าไปตรวจเจอในตัวของผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ทีนี้ข้างลำตัวผู้ต้องหาเองมันมีรอยถลอก
ที่บริเวณใกล้สะโพกด้านขวาเนอะ
ถามว่าทำไมถึงเป็นรอยถลอกตรงนี้
เขาบอกว่าก็มีการต่อสู้ขัดขืนกันกับผู้เสียชีวิต
แล้วตัวเขาล้มไปคูดกับโขดหินก็เลยเป็นรอยแผลแบบนี้
อันนี้ก็เป็นหลักฐานทั้งหมดและคำให้การของเขา
แต่การที่เขาทำแบบนี้ก็ทำให้ชาวต่างชาติเสียชีวิต
มันก็เป็นผลกับเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศไทย
พลตำรวจตรีนัทธเดชขออภัยนันทเดชย้อยนวลนะฮะ

รถจักรยานยนต์ทะเบียนอะไรมันก็ตรงกันนะฮะ

เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับผู้ช่วยทูต

ก็เปิดเผยภายหลังบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย

ผู้ต้องหาไปทั้งชิงทรัพย์แล้วก็

ส่วนจะมีข้อหากระทำชำราวหรือเปล่า
มีการข่มขืนไหมเดี๋ยวต้องรอผลการชนสูตรพลิกศพก่อนนะ

ก็เลยถอดกางเกงแต่ว่าเขาเปลี่ยนใจนะครับ

ตำรวจเขายังมีข้อสงสัยหลายอย่างที่
ปักใจเชื่อนะแต่ต้องรอพยาน

แล้วก็แรงจูงใจในการก่อเหตุว่าเขา
ไปเจอโดยบังเอิญจริงหรือเปล่า

ตั้งใจตามไปหรือเปล่าหรืออย่างไร

ยกระดับความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มเติม
เพราะว่าช่วงนี้มีชาวต่างชาติมาเที่ยว

เดี๋ยวมันจะกระทบกับความเชื่อมั่น
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอีกทีนึง

นี่ที่เห็นภาพเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป
ผบตรนำทีมตำรวจระดับมือ
พระการเลยนะคะลงไปเร่งคลี่คลาย

ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวภาพลักษณ์

เปิดประเทศได้จากวิกฤตของโควิด

และข่าวนี้เป็นข่าวดังไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
เป็นข่าวดังในต่างประเทศด้วยนะคะ